ท่านผู้ชมครับผู้ว่ากอทม อาจารย์ชัดชาติสิทธิพันธ์ต้องบอกว่าฟิตจริง
ฟิตมากฟิตตั้งแต่เวลาทำงานยันระยะเวลาการทำงานเลย
เมื่อวานนี้เย็นเย็นค่ำมีฝนตกในกรุงเทพค่ะปรากฏว่าสี่ทุ่มอาจารย์ชัดชาติ
ไปที่นี่เลยนะฮะศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำของกรุงเทพ
อยู่แถวแถวดินแดง นี่ บอกว่า มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่หน่อยมาให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนั่นแหละ ค่ะ
เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหฝนมันตกหนักตกเยอะตกบ่อยเหลือเกิน
นี่ฮะเจอกับผอสำนักการระบายน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะอาจารย์ชาติชาติก็เลยถามว่าเออถ้าเกิดฝนตกแล้วแล้วถ้าเกิดปั๊มน้ำเนี่ยปั๊มสูบน้ำไม่ทำงานเนี่ย
ตรงนี้จะรู้ไหมอืมอ่าเจ้าหน้าที่บอกรู้นะฮะเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ภาคสนามเนี่ย
รายงานสถานการณ์เข้ามาเรื่องการสูบน้ำเนี่ยจะรายงานมาทุกวันสี่ช่วงเวลา
จะมีปั๊มน้ำอยู่สองรูปแบบในกรุงเทพนะแบบหนึ่งก็คืออยู่ตามอุโมงซึ่งจะรู้ได้ทันทีว่าปั๊มเนี่ยทำงานหรือไม่
อีกแบบนึงอยู่ตามประตูระบายน้ำ ซึ่งประตูน้ำบางตัวเนี่ยอาจจะโชว์ให้เห็นหรือว่าไม่ได้โชว์ให้เห็น
คุยกันมาแล้วผู้ว่าชัชชาตินี่ตกใจ ถามเรื่องการขุดลอกคลองอะไรพวกนี้ฮะ ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ทำไปได้แค่สองคลอง จากทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง

ลองฟังดู อ๋อ
มีแผนอยู่แล้วนะกรมที่ต้องเร่งดำเนินการ
ไอ้พวกลอกท่อลอกคลองกันท่านผอ.
ลอกท่อนะครับก็คือทุกปีเราก็จะมีการลอกท่อ

จากพันหกจากกี่คลอง เก้าร้อยแปดสิบ

แล้วก็ได้เพิ่มเติมสะสมใจเก่าที่ขอเพิ่มเนี่ย

คลองก็เป็นหัวใจเลยนะ ใช่ครับ เพราะคลองมันคือคลองมันยาวกว่า

เป็นเสียงหัวเราะแบบ ขื่นนิดนึงเหมือนกันนะคะ

ก็ทางท่านผอท่านบอกก็เป็นเรื่องของงบประมาณอะไรด้วย
เผื่อรายละเอียดผิดถูกอะไรยังไงท่านจะชี้แจงเพิ่มเติม
ก็เริ่มมีคนออกมาบอกว่าเออมันใช่หรือเปล่าอะไรยังไง

คือคนกรุงนี้เขาบอกเห็นตรงนี้แล้วเขาบอกเขาแม่

ปกติต้องบอกออกมาหน่อยเออ
แต่นี่ผู้ว่ากอทมคนนี้คนกรุงบอกพักบ้างก็ได้นะ
พักหน่อยดิตีสี่ก็มาแล้ว
ตีสี่มานี่สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้โอ้โห
ก็คุณพุทธิพงศ์ปุณกันนี่เป็นอดีตรัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็เป็นอดีตแกนนำกปปศ ค่ะ
พูดตรงการเมืองเนี่ยก่อนหน้านี้อยู่คนละคั่ว

แต่โพสต์เฟซบุ๊คชื่นชมเลย

บอกโอ้โหพอรู้ข่าวว่าผู้ว่ากอทมลงไปดูสำนักระบายน้ำตอนสี่ทุ่ม
ตอนที่ฝนถล่มกรุงเทพเนี่ยเพื่อไปดูข้อมูลทันทีเนี่ย
ขอให้กำลังใจเลยบอกได้คำเดียวว่าประทับใจแล้วก็ชื่นชมมาก
ในฐานะคนกรุงเทพเนี่ยรู้สึกอุ่นใจและมีความหวัง
ที่จะเห็นเมืองหลวงพัฒนาแล้วก็มีคนมาแก้ปัญหาอย่างจริงจังทันต่อสถานการณ์

อาจารย์ชัดชาติผู้ว่ากอทมอ่า
วันนี้ก็ลงพื้นที่นะไปสนามกีฬาแห่งชาติ
ผู้ว่ากอทมผู้ว่าชัดชาติเนี่ยบอกว่า
คือมีนักข่าวถามว่าโอ้โหนี่ทำงานไม่หยุดเลยเหรอ
ทำงานไม่หยุดเลยอาจารย์นี่เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดเหรอ

อาจารย์ชัดชาตินี่อย่างนี้นี่หวังถึงขั้นแบบ

หลายคนถามตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกันนะ
อาจารย์ชัชชาติรีบปฏิเสธเลยนะฮะบอกไม่ใช่

มีเวลาสี่ปีวาระผู้ว่ากอทม.

ถือว่าเป็นสองในเจ็ดของเวลาการทำงานแล้วนะ
คือถ้าเกิดไม่ทำเสาร์อาทิตย์เนี่ยเวลาหายเลยน้อยลงเลย
โฟกัสที่งานผู้ว่ากอทมไม่ได้เคยมุ่งหวังอะไร
ว่ามองไปถึงเรื่องตำแหน่งนายกอะไรเลย
ไม่ไม่ได้พูดเลยเอาผู้ว่าก่อนเลยครับ
แต่จริงแล้วผมคือจริงแล้วเราทำงานก็อย่างนี้ปกตินะทุกวันอยู่แล้ว
แต่ว่าเพราะเอิญไม่มีคนมาไม่มีออกข่าวไง
นั่นก็เป็นเรื่องปกติที่เราทำอย่างนี้ครับ
แต่เผอิญแต่ว่าก็เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าปัญหาพี่น้องประชาชนไม่มีเสาร์อาทิตย์น่ะ
ถูกป่ะทุกเสาร์อาทิตย์ก็ปัญหาก็ยังเดินต่อไง

ปีอะงั้นเสาร์อาทิตย์นี่ก็สองในเจ็ดแล้วนะ ถ้าเราหยุดไปมันก็หายเวลาไปตั้งเยอะ ก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ นี่ วันนี้ผมเห็นบางคนโพสต์ เป็นไงคะ
หลายคนด้วย ผมก็ตกใจ โพสต์บอก อาจารย์ชัชชาตินี่ไม่น่ามาเป็นผู้ว่ากทม น่าจะเป็นอย่างอื่น อืม อืม ทำไมคะ เป็นอะไรคะ เออ เดี๋ยวนายกจะน้อยใจอีก บางคนบอกน่าจะเป็นนายก เดี๋ยวนายกนั้นจะน้อยใจ อ่าส่วนช่วงสายๆนะครับอาจารย์ชัชชาติก็ไปดูโครงการก่อสร้างบ่อ
ท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินนะฮะไปตรวจงานตรงนี้ที่พระรามสามนะครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะไปดูเรื่องการลอกท่อด้วย
บอกจะไปคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุธินอยู่
เพื่อหาลือเรื่องการให้นักโทษมาช่วยลอกท่อ
แต่ต้องดูเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วก็ความสมัครใจด้วยนะ
แต่รัฐมนตรียุติธรรมเคยบอกก่อนหน้านี้เนี่ยใช่ใช่ตอนที่
ทราบผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรทมบอกนี่อยากให้มาช่วยได้เดี๋ยวได้เลยทางยุติ

เมื่อคืนก็สี่ทุ่มเมื่อเช้าตื่นมาวิ่งอีก
ลงพื้นที่ทั้งวันไปตั้งสามสี่ที่
อ่า นี่ คนกรุงเทพเลยบอกว่า ท่านผู้ว่าพักบ้างก็ได้

ทุกคนอยากรู้ว่าคุณชัชชาติอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมนอนกี่โมง
นอนกี่โมงตื่นกี่โมงมีเวลานอนกี่ชั่วโมง
เดี๋ยวตีสี่ท่านไปแล้ว วิ่งด้วยแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำงานต่อ นั่นน่ะสิ